ไปส่งไปรับออเดอร์ต่อไปได้ก็ใช้เวลา ถูกใช่ครับเราอย่าไปซ้ำเติมซึ่งกัน
และกันเลยขนาดเนี้ย คือวันนี้ตำรวจเขาเร่งไล่ล่าเลยนะฮะใช้คำว่าตำรวจลั่งล่าเลยสั่งออเดอร์ทิปไรเดอร์เนี่ยไม่ใช่โดนคนเดียวนะโดนเทไปหลายคนเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อย
เปลี่ยนเบอร์ป่วนอะเปลี่ยนเพื่อป่วนอะ เพื่ออะไรอะ
ถูกลูกค้าหญิงฮะ ผู้หญิงด้วยนะไม่หวังดีเนี่ย
สั่งสั่งเยอะเลย สั่งจำนวนมากอะอืมปั๊บสั่งเสร็จ
ก็จะปิดโทรศัพท์หนีรายเดอร์ ฉันว่าโรคจิต โอ้โหทำเพื่อ อืม
ฉันว่าโรคจิตชนิดนึงนะฮะก็จะปิดโทรศัพท์นี้เลย
แล้วก็ไม่ยอมรับของ จนต้องปิดร้านชั่วคราวอะฮะ ฮะ
ดูดิโอ้โหอย่าไปอย่าไปซ้ำเติมกันอย่างนี้เลย
แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยกลับใช้ปั๊บเปลี่ยนเบอร์อีกแล้วอืม

โทรมาสั่งอาหารจนครอบครัวไม่ได้หลับไม่ได้นอนอืม
ที่สุดเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วล่ะ
ต้องแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพบางแม่นาง
ล่าสุดครับผู้กำกับสภบางแม่นางที่นนทบุรีเนี่ย
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ชุดตรวจสอบรายละเอียดหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้สั่งอาหาร
เบื้องต้นว่าใช้สามเบอร์
ต้องโรคจิตชนิดนึงอะเนอะใช้สามเบอร์เนี่ย
ซึ่งในคดีเนี่ยผู้เสียหายได้แจ้งความดำเนินคดีไว้สองกรณี
คือหนึ่งในกรณีที่เป็นร้านค้าแล้วได้รับความเสียหาย
กรณีที่ถูกกันแกล้งให้เป็นลูกค้าจนได้รับความเดือดร้อน
ซึ่งหลังจากสืบทราบผู้เป็นเจ้าของหมายเลขแล้วเนี่ย
ก็จะมีการเชิญตัวมาทำการสอบสวนหากพบว่ามีเจตนากันแกล้ง

แล้วของสั่งในห้างราคาแบบราคาสูงหมดเลยอะ
เพราะว่าอาชีพหลายคนตอนนี้ตกงาน
แล้วคนที่โดนเนี่ยเมย์คิดดูว่า
ขอโทษนะอายุห้าสิบห้าแล้วอะ
อายุห้าสิบห้าคือเขาก็ต้องออกมาทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัว
กินอะเอาง่ายอะ เขาบอกว่าตัวเองเนี่ย
ถูกลูกค้าสั่งสุกี้จากย่านบางใหญ่อืม

เยอะ สองพันกว่าเนี่ย สองพันบาท
โดยก่อนที่ตนจะเอาอาหารไปส่ง

เพื่อจะให้อ้าวช่วยยืนยันออเดอร์อีกครั้งครับ

เขาถึงตอบกลับมาว่าทำงานอยู่รับสายไม่ได้

จอดรออยู่หน้าบ้านเหมือนกันโดนหลอกเหมือนกันหมดเลย

จึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่เราเฉพาะเราคนเดียว

โอ้แล้วราคาเท่าไหร่แต่ละคนโดนเข้าไป
แล้วบางคนเนี่ยเขาใช้วิธีการคือไปจ่ายเงินปลายทาง
แล้วถ้าเกิดเขาซื้อของมาแล้ว
คุณไม่จ่ายเงินอีกของเหลืออีก

อันนั้นคือส่งของแล้วเก็บเงินปลายทางของพี่อ้ำ
อย่าทำนะครับเพราะว่าสงสารรายเดอร์เขาอะ
สงสารทั้งพ่อโอเคแหละเจ้าของร้านอาจจะได้เงิน

แล้วโดนค่าซุกี้ไปสองพันนี่ติดลบสองวันเลยนะ
นี่เจ็ดแปดหกเจ็ดคนนั่งยืนรออยู่ที่เดียวกันอย่างนี้

บ้าไหมอะ อือฮึนะฮะ
แม่ต้องจับนะอย่างนี้ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม